ทีมงานไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง รวบรวมมาให้ได้ติดตามกันครับ
ลูกนี้เอกสิทธิ์แก้วคงเมืองวอลเล่เต็มแม็กซ์ด้วยเท้าซ้ายเป็นประตูอย่างสวยงาม
ช่วยทีมเจ้าถิ่นขึ้นนำสองต่อหนึ่งครับ
แต่คราวนี้เป็นนาวินรัตนวงศวัสดิ์ที่วอลเล่จากจังหวะเตะมุมตะบันเข้าไปอย่างงดงาม
ช่วยให้ทีมเยือนตามตีเสมอ หกต่อหก

จังหวะนี้พิสิทธิ์รอดสำริดได้โอกาสล็อกหลบแนวรับเจ้าถิ่น
หนึ่ง อันดับที่สอง
อันดับที่สองเราจะกลับไปที่เกมบิ๊กแมชประจำสัปดาห์อีกครั้ง
ก่อนจะจิ้มบอลระยะไกลบอลพุ่งเป็นลูกไฟยอดเยี่ยมจริงๆเลยครับลูกนี้

หนึ่ง

ที่ล็อกหลบกฤษฎาวงแก้วและยิงเต็มข้อเข้าไปอย่างสวยงาม
และน่าจะเป็นประตูในดวงใจของแฟนฟุตซอลไทยไปอีกนานเลยครับ